หัวอกคนที่รอรถแท็กซี่ ยามฝนตกอยากกลับบ้าน ครับ
รถก็โอ้โหเรียกแล้วบอกว่าจะไปไหนไม่ไป
แล้วก็เนี่ยแล้วผู้โดยสารก็ยืนรอกันเรียงอย่างนี้
คนนี้ไม่ไปไม่ไปไม่ไปคือไม่ไปไหนสักที่
เวลาแบบนี้นะคุณมาสอนแล้วเห็นรถแท็กซี่
ไฟเขียวว่างไฟแดงรุ่นเก่าว่างมาเนี่ยมันเหมือนสวรรค์เหมือนฟ้าประธานมาเลยนะ
นึกถึงที่นอนหมอนที่บ้านแล้วคือขึ้นแท็กซี่ปุ๊บได้กลับบ้านนอนแน่
แต่เนี่ยเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ไปแล้วคนยืนรอกันยาวเลยนะคะ
คนแรกเรียกไม่ไปคนที่สองไม่ไปคนที่สามไม่ไป
แล้วพี่จะไปไหนพี่จะไปไหนพี่ถึงจะไปส่งถึงจะให้ผมไปด้วย
นั่นน่ะสิแล้วเป็นอย่างนี้หลายคันมากไง
คนที่เขาดูคลิปนี้เขาก็แบบโอ้โหหงุดหงิดใจแทนผู้โดยสารที่รอเรียกรถนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าเข้าใจเลยคนที่แบบไม่รอเรียกแท็กซี่แบบนี้แล้ว
ผ่านแอปพลิเคชันอย่างเดียวแล้วพอคุณพี่แท็กซี่จะมาบ่น
คุณพี่จะมาบ่นไม่ได้นะก็คุณพี่ไม่รับอะ อย่างนี้ค่ะ ใช่ ครับ
ล่าสุดนะคะเรื่องนี้ผู้มนุยการกองตรวจการขนส่งทางบก
นายสุกรีจารุภูมิบอกว่าเรียกแท็กซี่ในคลิปที่ไม่รับผู้โดยสารสี่คัน
ให้มารายงานตัวแล้วนะคะเปรียบเทียบปรับไป หนึ่งพัน บาท
ตามพรบการจราจรทางบกกรณีปฏิเสธผู้โดยสาร
แล้วก็อบรมไปสามชั่วโมงถ้าทำผิดซ้ำอีกพักใช้ใบอนุญาตทันทีนะคะ
สำหรับคนที่อยากจะร้องเรียนรถแท็กซี่โทรไปได้สายด่วน
ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะ โทรไปได้แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยมีการร้องเรียนเรื่องของรถแท็กซี่เฉลี่ย
เรื่องต่อเดือนหรือประมาณ๑๙๐เรื่องต่อวัน
ไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบเรื่องนี้ล่ะค่ะแท็กซี่ปฏิเสธรับผู้โดยสารครับ
คือบางคนเขาก็เบื่อที่จะใช้คำพูดว่าเป็นแท็กซี่ส่วนน้อยแท็กซี่ดียังมีอีกเยอะ
แท็กซี่บางส่วนทำให้เขาเสียหายไปด้วยแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาเจอแบบนี้จริงครับ ใช่ค่ะ
แล้วถึงเวลาพี่แท็กซี่ก็มาบอกว่า
ว่าถูกแย่งผู้โดยสารแย่งการทำมาหากินอย่างนี้
ถ้าเจออย่างนี้พี่บอกจะไปส่งแก๊สใช่ไหมผมไปส่งด้วย
ตรงไหนเดี๋ยวไปลงตรงนั้นแหละ ใช่ไง ผมไปส่งแก๊สกับพี่ด้วย